คุณผู้ชมครับมาดูที่เรื่องของอุบัติเหตุไม่คาดฝันกันบ้าง
เขาจะมีข้อหนึ่งที่บอกว่าเราควรจะเว้นระยะห่างจากคันหน้า
มีระยงระยะอะไรก็ตามทีเพราะอะไรคุณผู้ชม

ลูกแม่ ทำไมอะทำไมถอยแบบนี้อะ โอ้ลูกเป็นไรไหม
จะบอกว่าจริงแล้วผู้หญิงคนนี้ขับรถห่างจากกระบะคันหน้าพอสมควร
โอ้ นะฮะแต่คันที่สองเนี่ย
เขาเลี้ยวหลบคันแรกอย่างกระชั้นชิด

แล้วคันที่ตามมาคันที่สามก็ไม่ทันระวังว่า
คันที่สองเขาจะจู่ก็หักหลบอย่างนั้น
แล้วคันแรกเบรกทำไมก็ไม่รู้
อย่างนั้นใครจะไปทันระวังว่ากลางถนนจะมีรถไปจอดอยู่ตรงนั้น
ทั้งผู้หญิงทั้งเด็ก
โอ้โหร้องกันกรี๊ดด้วยความตกใจคุณผู้ชม
คือสุดท้ายเธอก็ชนครับเบรกไม่ทันครับ

จู่ก็หักหลบคือเขาก็หลบแหละเพราะข้างหน้ามันอยู่ก็จอด
แล้วผู้หญิงขับมาก็ไม่ทันระวังตู้มเข้าไปแบบนี้

ก่อนเข้าอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีเห็นไหมกระจกแตกขึ้นมาเลย
เขาบอกว่าคนในรถปลอดภัยแต่รถเนี่ยยับเลยครับ
รถกระบาดต้นเหตุที่อยู่กลางถนนเนี่ยถามว่าจอดทำไม
เหตุผลแบบคุณผู้ชมครับจอดเพื่อลงไปซื้อมะม่วง

ลงไปซื้อมะม่วงข้างทางแต่ตอนที่เขาจอดเนี่ยเขาไม่ได้ดึงเบรกมือ
รถก็เลยไหลไปอยู่กลางถนน

จอดข้างทางแล้วแต่ลืมดึงเบรกมือรถมันก็ไหลไปจอดอยู่กลางถนน
คือ คือยังไงอะคือจอดเอียงเหรอปกติถ้าเกิดจอดตรงเนี่ยมันก็จะต้องไหลไปทำตาม แบบนั้น
คือต้องบอกว่าถนนตรงนี้ปุ้ยที่มุ่งหน้าศรีราชามันเป็นเนินมันเป็นเนิน

มันก็เลยไหลลงเนินไปลงเนินไปแล้วก็อยู่ตรงกลางถนนพอดี
ที่มันเป็นทางลาบพอดี อะไรแบบนี้
จอดซื้อมะม่วงข้างทางแล้วมันก็เลยไหลไปอยู่กลางถนนแบบนี้
ไม่สิคือยังไงจอดซื้อมะม่วงข้างทาง
แล้วทำไมหน้ารถมันเฉียงไปทางเลนซ้าย

ล้อไม่ตรงเหรอแต่ว่าอยากจะดูว่าร้านมะม่วงอยู่ตรงไหน
ตั้งล้อไม่ตรงมากกว่าผมว่าอย่างนั้น
เอออ้าวจอดรถก็ดูให้ดีแล้วกันนะฮะ

จอดให้มันดูสิรถเรามันจอดได้ที่ไหมมันจะไหลไหม
เหตุการณ์นี้เขาก็ไม่ได้รู้อิโน่อีเหน่ด้วยเลย